ขยับขยับเข้ามาอีกนิดหลังจากที่เราได้รู้เรื่องราวและจุดเริ่มต้นของร้านก๋วยเตี๋ยวสถาพรกันไปแล้ว เราก็ขอล้วงลับสูตรเด็ดของเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าแรกของอำเภอพระพุทธบาทกันสักหน่อยค่ะ
ไหนคะไหนเริ่มจากอะไรดีทำไมอะไรมันละลานตากันขนาดนี้
มาแล้วครับมาดูน้ำซุปก่อนครับน้ำซุปเป็นยังไงครับในนี้
น้ำซุปกระดูก กระดูกซี่โครงค่ะ ของหมูของเป็ดค่ะเราใส่กระดูกอะไรเอ่ย ซี่โครงของ ของ
ของหมูแล้วก็ของเป็ดด้วย ใส่ไปในนี้นะฮะเยอะไหมครับ ของเป็ด
ก็พอประมาณเยอะค่ะ เยอะค่ะ ตั้งแต่ตีห้าแล้วมาขายสามโมงอะ ค่ะค่ะ ใส่กระเทียม รากผักชีเครื่องยาจีน โป๊ยกั๊กอบเชยอะไร เงี้ยจ้ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วมันคเยอะนะ ต้มกี่ชั่วโมงกว่าใช้ได้ ตีห้าถึงเก้าโมงเช้าก็สี่ชั่วโมง ในนี้นอกจากกระดูกแล้วใส่อะไรอีก ใส่กระเทียมแล้วอะไรอีก เครื่องยาจีนต่างๆนานา โป๊ยกั๊ก อบเชยให้มันเป็น สีเข้มๆแบบนี้แล้วก็ใส่ซีอิ๊วด้วย ให้มันเป็นสีดำๆนะครับ่ะ มันจะต้อง
แล้วก็พอพะโล้เป็ดเสร็จแล้วก็เอาน้ำพะโล้นำมาทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหเรียกว่าดับเบิ้ลความเข้มข้นกันเข้าไปอีก
จากน้ำพะโลต้มเป็ดปลาตุ๋นกับโครงเป็ด
และกระดูกหมูต่ออีกสี่ชั่วโมง
เติมเครื่องยาจีนลงไปอีกนิดรากผักชีอีกหน่อย
แค่กลิ่นน้ำซุปก็ทำเอาน้ำย่อย

แต่ยังไม่หมดนะคะเราจะย้ายไปที่หม้อเป็ดตุ๋นกันต่อ
เพราะเป็ดตุ๋นที่นี่เขาก็เด็ดดวงเหมือนกันค่ะ
แล้วมาดูเป็ดพะโล้กันบ้างดีกว่าครับ

เป็ดตุ๋นคือว่าเราพะโล้เสร็จแล้วนะ
แล้วเราก็มาสับเป็นชิ้นเป็นน่องอย่างเงี้ย

พอชิ้นเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องยาจีนอีก

แต่ต้องอย่าลืมต้องมีรากผักชีเกาที่

เพื่อเป็นตุ๋นเพราะฉะนั้นทำทีเดียวเนี่ยก็ได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย อันนี้เลือดเป็ดจ้ะ อ่า

เลือดเป็ดก็เอามาลวกน้ำก่อนลวกน้ำก่อนแล้วก็มาเอามาพะโล้
ใส่เครื่องพะโล้ของมันจ้ะแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วอย่างงี้

ใช่ก็อุ่นมันถ้าเดือดมากมันก็พอง

แต่อันนี้เราตุ๋นไว้ตลอดทิ้งไฟอ่อนทิ้งไว้ตลอดทั้งวัน
เส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่
แล้วก็เครื่องต่างในการปรุงเรามีอะไรบ้างเนี่ย
ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายตั้งฉ่าย

แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาอะไรก็ว่าไปพริกไทยนะครับผม
แล้วก็เอ๊ะนอกจากเป็ดตรงนี้เห็นมีอะไรด้วย

คือก๋วยเตี๋ยวรวมเนี่ยในเนี้ยมันมีหมูมีตับมีลูกไส้กรอก
แล้วก็มีหมูยอมีปลาเส้นมีไข่ยางมะตูมแล้วก็มีเห็ด

แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีซุปกระดูกให้ถ้วยหนึ่ง
น่าสนใจแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอลองสองเมนูแล้วนะครับ
โอเค จ้ะ เดี๋ยวไปนั่งรอ ขอบคุณครับ
เอาละครับพร้อมจะชิมแล้วนะครับผมนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
สูตรโบร่ำโบราณของสระบุรีนะครับเป็ดกำเปื่อยกำลังดีนะ
ไม่ยุ่ยจนเกินไปนะครับ
น้ำซุปเข้มข้นมากเลยนะครับหอมกลิ่นเครื่องเทศ

เป็ดก็ไม่เละจนเกินไปนะฮะมีเนื้อให้เคี้ยวกันอยู่บ้าง
ไม่เปื่อยเกินไปนะครับถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่รสชาติเข้มข้นเลยล่ะ

ก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่แล้วก็คน

กินกับ ซุปค่ะ
น้ำซุปเหรอครับ อันนี้คือคลุกเคล้าเข้ากันเลย ค่ะมีซุปร้อน ๆค่ะ

ก็พอประมาณแล้วก็ใส่

รากผักชีมันจะมีความหอมมากเลยทานแล้วมันชื่นใจ

ผสมผสานกันของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผสมผสานกันได้ลงตัวมากมากนะครับ
แรงบันดาลใจของการเกิดเมนูนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เกิดมาเมื่อปีเป็นไข้หวัดนกเราขายเป็ดไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็มาคิดกันว่าเราจะทำยังไงดีซึ่งจะให้ขายได้อืม

เราก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมาใช่

ก็เลยกลายเป็นเมนูที่ขายดีอีกหนึ่งอย่างของทางร้านเลย
สำหรับใครที่ชอบทานเมนูบะหมี่แห้งแบบหนักเครื่อง
ดูสิคะเครื่องเคียงแน่นจานชนิดที่เรียกว่าแทบจะไม่เห็นเส้นกันเลยทีเดียว
ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปคลุกเคล้าสักนิด
คุณพระคุณเจ้าลงตัวสุดค่ะ
แต่ที่ร้านเขาไม่ได้มีแค่สองเมนูนี้เท่านั้นนะจ๊ะ

ไม่เชื่อก็ให้คุณล้างลองแนะนำพอแบบกรุบเก็บกรุบเก็บกันดูนะคะ
จากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วทางร้านมีเมนูอะไรอีกครับ

แล้วก็อร่อย

บะหมี่ฮ่องเต้อาหารหลากหลายเลยเนอะ

กะเพราหมูตุ๋นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็มีอาหารให้เลือก รวมถึงน้ำดื่มที่เป็น signature ของทางร้านด้วยนี่คือน้ำอะไรครับ มีอาหารให้เลือกเยอะมาก

อาม่าทำอาม่าก็คือคุณแม่ของที่ร้านเอง คุณแม่

ยังทำอยู่เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด

นี่เลยนี่มานั่งอยู่ตรงนี้ ทำได้

ต้องสั่งน้ำมะนาวเท่านั้นเดี๋ยวชิมหน่อยสิ

นะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะครับ

ก็อยากจะทำต่อจากแม่อะไรอย่างนี้
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็น
ต่อแล้วเหรอ เราก็ต้องรักษาตรงนี้ ไม่มีคนทำต่อ
รักษาไว้ แล้วสูตรมาตรฐานของคุณแม่ของเราเนี่ยได้มาตรฐานเดียวกันเลยไหม
แม่เป็นมาตรฐานก่อนแล้วเรามาปรุงรสให้เข้ากับคนไทย

เข้าคนคนไทยเพราะว่าแม่เขาแบบคนจีนเลย
อันนี้เราก็มาปรับบางอย่างให้เข้ากับคนไทย

จืดแต่รสพวกเครื่องเทศก็แรงอยู่แล้วแต่มันจะจืด

เพิ่มใส่พวกน้ำตาลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ให้มันมีรสชาติมากขึ้นมาอีกใช่ไหมครับผม
อย่างนี้จานเท่าไหร่ในก๋วยเตี๋ยวเป็ด สี่ สี่สิบ

ปีใหม่สงการนี่หยุดไม่ได้เพราะคนเยอะ

ตอนนี้พักความอร่อยกับเมนูเส้นที่จังหวัดสระบุรีไว้สักครู่
เฮียน็อตกับเชฟฟางกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง

เจอหน้าเราสองคนแบบนี้นะครับแน่นอนจะมีเมนูง่ายนะครับ
ที่คุณสามารถทำทานเองที่บ้านได้นะครับ
วันนี้เชฟมีเมนูเส้นอะไรมาแนะนำให้เรารู้จักครับ
วันนี้ผมมีเมนูขนมจีนสไตล์เวียดนามมาฝากพี่

ไปดูกันเลยว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ

ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงหรือว่าหมักหรือว่าจะใช้ตุ๋นก็ได้นะครับ
รับรองว่าทุกเมนูเนี่ยจะมีรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมอร่อยล้ำ
ไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับผมแต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่คนเดียวนะครับ
กระป๋องเล็ก หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรด้วยนะครับ
ใช่ครับ แต่ไม่ว่าจะใช้กระป๋องขนาดไหนนะครับ
รสชาติอาหารก็ยังอร่อยกลมกล่อมและมีมิติมากขึ้น
เหมือนเชฟมืออาชีพเช่นเคยครับ
ปรุงรสชาติของตัวนมนิดนึงนะครับใส่เกลือเข้าไปครับ
ตัวนมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นซอสต่อ
การที่เราเอาหมูมาต้มด้วยนมข้นจืดเนี่ยมันจะช่วยอะไรครับเชฟ

เดือดแล้วก็ไฟเบาครับต้มจนกว่ามันจะสุก
ระหว่างที่รอหมูสุกนะครับผมเราจะมาต้มเส้นนะครับผม
วันนี้นะครับเราใช้เมนูขนมจีนเวียดนามนะครับ
ภาษาเวียดนามเรียกว่าบุญจ๋านะครับผม
ซึ่งบุญจ๋าเนี่ยเป็นเส้นขนมจีนแบบว่าสำเร็จรูป
เราก็นำมาลวกสักประมาณสามถึงห้านาทีนะครับ

ส่วนตัวน้ำนมข้นจืดเนี่ยที่เราต้มหมูไว้
เราจะมาทำเป็นซอสต่อพี่น็อต ใส่แป้งลงไปครับ อ่าฮะ โดยการ ใส่
แป้งนี่แป้งอะไรครับแป้งมันเนอะแป้งมันนะครับ
ระหว่างที่เชฟกำลังทำน้ำสต๊อกนะครับ
ผมก็จะมาทำน้ำอาจารย์นะครับในส่วนของน้ำอาจารย์นะครับ
ก่อนอื่นเลยเอาง่ายก็คือว่าเราจะต้องทำน้ำเชื่อมมันก่อนนะฮะ
ก็น้ำตาลสองส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับผม
เดี๋ยวใช้ไฟอ่อนๆนะครับผมเพราะเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้นะครับ
แล้วค่อยคนกันไปนะครับผมจนกว่ามันจะกลายเป็นน้ำเชื่อมนะฮะ
หนังหมูเนี่ยเราเอาไปคลุกกับข้าวคั่วครับ

เราก็พร้อมที่จะไปจัดจานเสิร์ฟแล้วครับ

บอกเลยว่าพอคลุกเขาแล้วนะครับมันเข้ากันจริงนะครับ
คล้ายกับสลัดหรือว่ายำที่ใส่เส้น

แต่มีความนุ่มนวลทานกับผักกับเส้นแล้วรู้สึกแบบสดชื่นมากเลยนะพี่เนาะ
จริงเลยครับเชฟครับเมนูนี้นี่ให้ผ่านเลยครับเชฟสุดยอด
อ้าวสัปดาห์หน้าครับเชฟมีเมนูเส้นอะไรที่ทำง่ายมาฝากเราบ้างครับ
ก็ต้องคอยติดตามชมสัปดาห์หน้าครับ